มาช่วยกันดูหน่อยซิว่ามันเกินไปหรือเปล่านะคะ
หลายคนบอกว่าโอ้โหอีกนิดเดียวจะอนาจารย์แล้วนะ
กำลังถูกวิจารณ์กันเละเลยค่ะหลังจากที่ปล่อยคลิปสอนเต้น
แทนที่จะฮือฮาในความฟิตเปรี้ยสวยเซ็กซี่ในวัยใกล้เลขห้า
กลับเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบค่ะคลิปเป็นยังไงขึ้นมาเลยค่ะ โอ้
ต้องเบอร์ภาพจริงคุณผู้ชมนะก็อย่างที่เห็นแหละ
ทั้งท่าเต้นแล้วก็สีหน้าสีตาการแสดงอารมณ์นะ
เขาบอกว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปผสมผสานการเต้นกับการเกร็ง
สำหรับสาวสำหรับคุณผู้หญิงเพื่อกระชับจุดซ่อนเร้น
ในคลิปเนี่ยก็เห็นว่ามีสาวน้อยสาวใหญ่นั่งดูตาปริบกันเลยทีเดียวนะคะ
ก็ไม่ใช่หน้าม้าเธอว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็เป็นการสอนค่ะ
เพราะว่าเขามีการสังเกตกันว่าไอ้ที่มานั่งเนี่ยจ้างมาหรือเปล่า
ให้มานั่งปรบมงปรบมืออะไรอย่างนี้นะคะหรือแค่มาชมผ่านไป
เธอบอกอย่างนั้นนะคะว่าในยูทูปเนี่ยเดือดเหมือนกัน
ก็พอทราบเรื่องอยู่บางความเห็นคุณผู้ชมเขาบอกว่า
โอ้โหอยากกลับมาดังอีกแล้วสิลงทุนขนาดนี้
ความเห็นหนักกว่านั้นอีกค่ะบอกว่าโอ้โหไม่แก้ผ้าเต้นไปเลยล่ะ
ถ้าอยากดังขนาดนี้ไม่รู้จักอาย
ความเห็นวิจารณ์ไปถึงการทำศัลยกรรม
บอกว่าอุ๊ยจำหน้าเดิมแทบไม่ได้แล้วค่ะคุณขา
บันเทิงไทยรัฐเราเห็นแบบนี้ก็ไม่รอช้า
โทรหาพี่ปิ๋มดีกว่ายังไงดีพี่ปิ๋ม
พี่ปิ๋มบอกเราผ่านโทรศัพท์บอกว่าต้นต่อคลิปเนี่ยมันมาจากคลาสสอนเต้น
ไม่ได้ว่าเออสุ่มสี่สุ่มห้าเต้นนะครับคุณ
พี่ปิ๋มเป็นพรีเซนเตอร์ให้คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง
เขามีคลาสแบบนี้แหละเอาไว้สอนเต้น
คนที่มานั่งดูเนี่ยคือลูกค้าจริงนะคะไม่ใช่หน้าม้า
เออแล้วก็บอกว่าที่ต้องแต่งตัวแบบนี้เพื่ออะไร
เพื่อให้ดูว่าถ้าเต้นหรือว่าออกกำลังกายบ่อยถูกวิธีเนี่ย
คือถ้าเกิดจะมาใส่ปิดคือพี่ก็พี่ก็ไม่อยากจะจกตาใคร
จะบอกว่าเออที่มันฟิตเพราะว่าหนึ่งเราออกกำลังกายแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงนะ
ไม่ได้แบบรีทัศน์ไม่ได้มาจกตาใครไม่ได้อะไร
พี่เต้นในที่ที่ส่วนตัวไม่ได้ที่สาธารณะที่ไหนเลย
แล้วก็คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่อายุ สี่สิบ อัพหมดแล้วทุกคน
บรรลุนิติภาวะหมดแล้วทุกคน
เรื่องการทำศัลยกรรมที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์นะคะพี่ปิ๋มบอกว่าก็จะทำไปเรื่อยเพราะว่า
เขาต้องใช้ความสวยทำมาหากินนะคะ